คุณผู้ชมเจ้าตัวต้องรีบเคลียร์เลยล่ะค่ะ

ลูกทุ่งสาวอินดี้ฮันนี่นิชาดานี่คนนี้เลย

เป็นนักร้องในสังกัดจวดจ้าสตูดิโอของคุณกระต่ายพันนิพันธ์นิพานี่แหละค่ะ
ซึ่งนะคะต้องบอกเลยว่าน้องเนี่ยคืออนาคตไกลสวยด้วยค่ะ
ซึ่งเน็กเนี่ยค่ะเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า
จริงแล้วนะคะสถานะก็คือเป็นพี่เป็นน้องนี่แหละค่ะ
แต่ด้วยความที่ที่แฟนคลับเขาจับจิ้นกัน
ก็เลยแกล้งจีบกันไปจีบกันมาตามภาษาพี่น้อง
ใช้คำว่าจีบกันไปจีบกันมาแกล้งคุณผู้ชม
เพื่อให้แฟนที่ชื่นชอบเราเขาได้ฟินกัน

แต่ก็ยอมรับนะคะว่าถ้ามองข้ามเรื่องอายุนะคะ

เพราะว่าเน็กเนี่ยชอบผู้หญิงตัวเล็กค่ะ
ถามว่าความรักครั้งใหม่พร้อมเปิดใจหรือยังนะคะ
เนคบอกนะคะว่าตอนนี้ก็เปิดใจให้กับทุกคนที่เข้ามา
บอกว่ากระซิบดังๆเลยมีคนเข้ามาเยอะมากพี่อุ้ยเอาไปฟังเน็กกันหน่อยค่ะ คนชอบให้เราอยู่กับน้องเหรออะไรประมาณนี้แต่ถามว่าสถานะตอนนี้คือเป็นพี่เป็นน้องกันนี่แหละนะครับผมแต่แต่ด้วยความที่แฟนคลับเขาจับ
แล้วเขามีความสุขกับตรงนั้นแล้วก็เราก็อยากสร้างความสุขให้เขา

เริ่มที่แฟนแบบเมื่อไหร่เน็กจะ
มันเลยมีความรู้สึกว่ามันต่างวัยสิบปีครับ
ผมเป็นผู้ชายที่ชอบผู้หญิงตัวเล็ก
ก็เปิดใจกับทุกคนนะครับผมที่จะเข้ามา